ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนั้นเป็นจุดหมายสำคัญนะครับ
ผู้ชุมนุมจะเคลื่อนขบวนมาในวันนี้นะครับ
จนถึงตอนนี้นั้นบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะครับ

ทางตำรวจสันติบาลนั้นก็ได้มีการนำรั้วรวดหนามนะครับ
ขึงกั้นตามแนวรั้วของธรรมเนียบรัฐบาลแล้วครับ
เราไปดูบรรยากาศ ก่อนหน้านี้นะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมจะยังไม่เคลื่อนมาที่ธรรมเนียบรัฐบาล
แต่มีประชาชนสวมเสื้อเหลืองมารวมตัวกัน
บริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษ
ข้างธรรมเนียบรัฐบาลเป็นจำนวนมากนะครับ
แล้วก็สังเกตเห็นว่ามีรถบัตรทยอยขน
คนที่สวมเสื้อสีเหลืองนั้นมาอย่างเรื่อยนะครับ

ส่วนที่บริเวณรอบนอกธรรมเนียบรัฐบาล
ตำรวจนำรถฉีดน้ำแรงดันสูง
เข้ามาจอดพร้อมควบพร้อมรถควบคุมฝุงชนนะครับ
มีตำรวจตะเวนชายแดนมารักษาความเรียบร้อยด้วย

มีการตั้งวอรูมติดตามสถานการณ์

ห้ามสื่อมวลชนบันทึกภาพภายในธรรมเนียบรัฐบาลด้วย
โดยการรักษาความปลอดภัยในธรรมเนียบรัฐบาล

พร้อมความพร้อมประจำประตูทั้งเข้าและออกนะครับ
พร้อมเพิ่มตำรวจยืนประจำเข้าออก

ประสานกองบังคับการตำรวจนครบาน๕
เข้ามาสแตนบายภายในธรรมเนียบกร

ข้าราชการพนักงานก็ยังปฏิบัติงาน

ไม่ให้นำรถมาจอดนะครับซึ่งเป็นไปตามประกาศ
ของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี

ในการเตรียมความพร้อมด้านสถานที่
ตามแผนเผชิญเหตุในการรักษาความปลอดภัย
ธรรมเนียบรัฐบาลโดยขอให้

ขณะที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรี

ไม่มีภารกิจที่ต้องเข้าธรรมเนียบรัฐบาลครับ
ไปดูถนนโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาล
กันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนพิศนุโลก

ประชากรหน้าธรรมเนียบรัฐบาล

รีเออร์กั้นนะครับรถยังสัญจรได้ตามปกติ

ตั้งขวางทางกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วครับ

ขวางกั้นนะครับทางเข้าออกทุกด้านนะครับ
รวมถึงรั้วกำแพงของ

พร้อมทั้งมีการนำสลิงและโซ่เหล็กนะครับ
คล้องประตูเกือบทุกด้านแล้วครับ
คุณนำโชคนะครับนั่นคือบรรยากาศสดที่ทำเนียบรัฐบาล
แล้วก็ถนนโดยรอบนะครับ